ถึงข่าวนี้ผู้ชายคนนี้เขาเดินบนทางเท้า
แต่รายเดอร์ก็มาขี่มอเตอร์ไซค์บนทางเท้าแล้วไปเฉียวพี่เขาเข้า
เฉียวเสร็จปั๊บยังมาถามอีกนะคือรายเดอร์กลับมาถามว่า
ทำไมไม่หลบอะนะครับแล้วก็ลักษณะเหมือนตบหน้าพี่เขาด้วยครับ
นี่แหละครับพี่กิติคือผู้เสียหายนะเล่าบอกว่าเหตุเกิดเช้าวันจันทร์
ตรงนี้คือแถวแถวสุขุมวิทย์ครับคือกำลังเดินจะไปทำงาน
มีรายเดอร์กลับมาถามอีกนะแล้วก็ลักษณะเหมือนตบหน้าพี่เขาด้วยครับ

เขาก็เลยต่อว่าไปแต่รายเดอร์ หารู้สึกผิดไม่
ถามกลับแล้วทำไมไม่หลบไม่มีน้ำใจเลยคนเขากำลังรีบนั่น
คือหลังจากต่อว่าไปรอบแรกนะครับเขาก็เดินมานึกว่าจบที่ไหนได้
รายเดอร์คนนั้นวนรถกลับมาถามว่า เอาไงตัวตัวไหมนะครับ
แล้วก็เอาแขนฟาดที่หน้าคุณกิติได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยนะครับ
ครับตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะตามตัวให้ได้ครับ
ก็เขาก็ว่าผมว่าทำไมมึงไม่เลิกทำไมมึงไม่มีน้ำใจอะไร
แค่ยิงคุณผมก็ไม่มีนะครับ
แต่ว่าผมก็ว่าไปสมควรประมาณว่าทำไมถึงทำเอาไว้ขนาดนี้
มันไม่ที่ของกูนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยครับ
ษัทเขาอะต้องมีมาตรการตรวจสอบหรือมีการ spot check
ช่วงไหนที่มีโอกาสที่พนักงานเขาจะทำผิดพลาดได้
เพื่อที่จะได้ไปแบบอบรมอะไรอย่างเงี้ยกับ
เพื่อให้มันจะได้สอดคล้อง ว่าคนทำยังไง
รถคุณอยู่ตรงไหนอะไรประมาณตรงไหนเท่านี้ครับ
มันจะได้ถูกที่ถูกทาง
แล้วก็คนเดินทางถนนเนี่ยเขาจะได้มีความรู้สึกปลอดภัย